วันนี้มีการแข่งขันฟุตบอลประเพณีของจุฬากับธรรมศาสตร์

ขบวนพาเรทกองเชียร์

เขาต้องดูขบวนล้อการเมือง

แต่ก็ต้องยอมรับว่าของธรรมศาสตร์เนี่ย

มันเป็นเรื่องของการเมืองในยุคปัจจุบัน
เรื่องของบุคคลต่างที่อยู่ในแวดวงการเมือง

เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง

ไทยรัฐทีวีเราก็ถ่ายทอดสดไปด้วยนะครับ
ก็ตั้งแต่เช้าตำรวจก็มาคุมเข้มแล้วครับ
ทั้งในส่วนของ
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยแล้วก็

แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นจะไปห้ามปรามอะไรว่า
ห้ามอย่างนู้นห้ามอย่างนี้ห้ามอย่างนั้นนะครับ

ซึ่งเป็นสนามที่ใช้ในการจัดงาน
ก็สามารถเข้าสู่งานได้อย่างเรียบร้อย

ดูแลความปลอดภัยกันอย่างเต็มที่นะครับ

แล้วก็ฟุตบอลที่แข่งกันในสนามเนี่ย

พาเรทในการล้อการเมืองและเศรษ
เริ่มจากธรรมศาสตร์คลุมผ้าดำมาเลย
เพราะว่าถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขาต้องไปเห็นในสนามเท่านั้นคุณเขมสอน
ธรรมศาสตร์เขามีอยู่ห้าขบวนนะครับ
แล้วปรากฏว่าเรียกเสียงฮือฮาตั้งแต่ขบวนแรกเลยนะครับ
ขบวนแรกนี่ชื่อว่านนทก
ใครเคยเรียนรามเกียรต้องรู้จัก
ยักษ์นนทกเนี่ยคือต้นกำเนิดของทศกัณฐ
ค่ะคอยล้างเท้าให้เทวดาค่ะแต่พอล้างเท้าให้เนี่ยเทวดาก็หยอก
ตีหัวบ้างดึงผมบ้าง จนกลายเป็นยักษ์โป๊งเหน่งถูกต้อง
เทวดาตนไหนจะไปพบพระอิสวหรือพระศิวะ
ต้องล้างเท้าก่อนยักษ์นนทกก็ต้องตักน้ำล้างเท้าให้
ถูกตีหัวถูกนู่นนี่นั่นถูกแกล้งสารพัดหัวล้านหมดนะฮะเนี่ยฮะ
จนไปขอแหวนเพชรจากพระอิสวน ว่าชี้ไปที่ไหนอะ ใช่

ใช่เพราะว่าถูกแกล้งเหลือเกินพระอิสวนท่านก็ใจดี

ขออะไรให้หมดให้แหวนเพชรมาอันหนึ่งวงหนึ่ง

ใช่พระอิสวนก็เลยบอกพระนารายไปจัดการนนทกหน่อย

ก็พระนารายก็จะจัดการยังไงแหวนนี้มันศักดิ์สิทธิ์มาก

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวชาติหน้า

ไปเกิดเลยไปเป็นยักษ์

หยิบยกขึ้นมาไม่รู้ว่าจะแปลความหมายหรือว่าสื่อความ

ใช่มีอำนาจเหลืองอำ

ก็ได้สื่อความหมาย
มือซ้ายนี่มีข้อความว่าคืน
ลื่อนแล้วด้วยนะ แหวนเพชรที่นิ้ว

ไปในทางช่อฉนทั้งการ
ขู่เข็นให้ได้ตำแหน่งจนร่ำรวยขึ้นอย่าง
หน้ากางขาทั้งที่ตามความจริง
รายได้ของนนทกไม่มีทาง

จะมีกลุ่มผู้ตรวจสอบคอยป้องกัน
การคดโกงไม่ให้เกิดขึ้น
แต่ก็ไม่สามารถคาดหวังอะไรได้

ล้างเท้าจากนนทกมาแทบทั้งสิ้น
นอกจากนี้ยังมีเหยื่อที่ต้องสละชีวิตให้กับความคลุ้มคลั่งของนนทกจากการถูกซ่อม
โดยนนทกอ้างว่าสมัยเป็นยักษ์ล้างเท้าก็ถูกซ่อมเช่นกัน จนหัวล้านแต่ไม่ตาย
สุดท้ายความฉาวโฉ่ที่กำลังเกิดขึ้นจากการใช้อำนาจพิเศษไม่ยั้งคิดกำลังกลับมาทำลายตัวเองและ
ส่งผลกระทบต่อพวกพ้องโดยเฉพาะความน่าเชื่อถือของบรรดาผู้มีอำนาจที่
บอกว่าจะเข้ามาปราบรามการทุจริตอันนี้คือนิยามความหมายที่ทางนักศึกษา
ของธรรมศาสตร์เขานิยามความหมายของขบวนพาเรทในแต่ละชุดของเขาไว้
นะอันนี้คือชุดนนทก ครับ นี่แค่ชุดแรกนะคะ มาดูขบวนที่สองค่ะ ขบวนที่
สองเนี่ยตาชั่งนะคะ เป็นรูปเป็นหุ่นถือตาชั่งเดี๋ยวลองดูมือ
ตาชั่งอยู่แต่หนักเบาไม่เท่ากันไอ้ข้างที่น้ำหนักมากกว่า
เนี่ยถูกช่างด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ ส่วนข้างที่เบากว่าก็คือโรงพยาบาล
ก็เปรียบเทียบการบริหารจัดการงบประมาณของรัฐที่มาจากภาษีประชาชน
กลับนำไปทุ่มเทให้กับงานด้านความมั่นคง
ทั้งการจัดซื้อรถถังเครื่องบินเรือดำน้ำมากกว่าสวัสดิภาพของประชาชน
โดยเฉพาะสวัสดิการด้านสุขภาพอย่างโรงพยาบาลยารักษาโรค
ต้องมีการรณรงโครงการเก้าคนละเก้าขึ้นมาช่วยเหลือกันเอง
แต่ถ้าปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไขที่ต้นเหตุ
งบประมาณไม่ถูกโยกย้ายจากกระทรวงที่ใช้เงินอย่างไม่เห็นหัวประชาชนมากที่สุด
และการปฏิรูปที่รัฐบาลได้ประกาศไว้ก็คงไม่สำเร็จ
ดังนั้นประชาชนต้องร่วมมือและตระหนักถึงรากเหง้าของปัญหาเพื่อต่อสู้กับรัฐบาล
นี่เป็นความหมายที่ให้มาแบบนี้ค่ะ

ขบวนที่สามนี่ชื่อว่าขบวนม้วนแผ่นดินครับท่านผู้ชมครับ
เป็นภาพหุ่นในทุนใช้มือกุมแผ่นดินที่เต็มไปด้วยเงิน
เปรียบได้กับการลุกคืบยึดที่ดินของกลุ่มในทุนไทย
จนมีสัดส่วนเป็นเจ้าของที่ดินถึงร้อยละแปดสิบในประเทศ
ขณะที่คนจนที่สุดแล้วส่วนใหญ่ก็ต้องเบียดเสียดในที่ดินจำนวนจำกัด
ที่สำคัญก็คือยังร่วมมือกับรัฐบาลในการตั้งกติกาที่เอื้อประโยชน์

จากเริ่มแรกที่วางแนวทางลดความเหลื่อมล้ำในประเทศ
แต่กลับเปิดช่องให้ผู้ถือครองที่ดินจำนวนมาก
หลบเลี่ยงไม่ต้องจ่ายภาษีได้
ดังนั้นในเวลานี้นอกจากประชาชนจะถูกกดขี่
ความไม่เท่าเทียมในเรื่องของที่ดินแล้วยังตกเป็นเหยื่อ
จากการกดขี่นโยบายของรัฐบาลที่เอื้อประโยชน์จากในทุน
เช่นนโยบายบริษัทประชารัฐการเก็บภาษีสินค้าอุปโภคบริโภค
และการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พยายามจะผ่านร่างให้ได้

เป็นรถไฟค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยขบวนนี้นะคะ ครับ
ก็เปรียบเหมือนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของรัฐบาลค่ะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยระบบขนส่งสาธารณะยังไม่มีความเชื่อมโยงกันทั้งระบบ

นั่งรถไฟความเร็วปานกลาง สามสิบห้า กิโลเมตร
ต้องมาเปลี่ยนเป็นนั่งรถด่วนธรรมดา
รถไฟฟ้าความเร็วสูงที่คนไทยตั้งตารอมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เหลือรถไฟรางคู่ความเร็วปานกลาง
และไม่มีการสร้างไปยังพื้นที่ภาคใต้
เท่ากับว่ารถไฟที่ใช้อำนาจพิเศษของรัฐบาล
กำลังจะกลายเป็นกับดักของโครงการรัฐในหลายโครงการ
อำนาจรัฐกำลังเริ่มเสื่อมความขลัง
อะไรที่ดูแย่เริ่มปรากฏออกมาให้เห็น
สิ่งที่รัฐบาลเคยสัญญาได้มาเพียงครึ่งกลาง
ทำให้ภาพลักษณ์ที่จะเป็นรัฐบาลแสนวิเศษล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า
โครงสร้างพื้นฐานถูกทำให้ไร้ประสิทธิภาพ
พื้นที่ห่างไกลถูกละเลย
และความรู้สึกดีที่ประชาชนมีต่อรัฐบาล
ก็เริ่มเสื่อมลงเช่นเดียวกัน
ส่วนขบวนที่ห้านะครับขบวนสุดท้ายของทางธรรมศาสตร์

คือขบวนรัฐธรรมนูล
ก็เป็นการสะท้อนแนวคิดร่วมกันของ
ล้อจุฬาแล้วก็ล้อธรรมศาสตร์นะฮะที่มีลักษณะ
ยักษ์สามตนแบกผ่านรัฐธรรมนูล

เพราะเมื่อขบวนเคลื่อนมาถึงด้านหน้าประธานในพิธี

แล้วก็ปรากฏหน้าของหุ่นที่มี
คล้ายกับหน้าของพลเอกประยุทธ์

แล้วก็มีข้อความอาทินายกคนนอก
สวลากตั้งสารเล่นการเมืองพักทหารยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี
โดยความหมายของขบวนนี้ก็สะท้อนถึงรัฐมนุนฉบับใหม่
ที่บอกว่าไม่ยึดโยงกับประชาชน
แม้จะบอกว่าผู้ร่างศึกษาแล้วก็ร่างขึ้น

และอยากเห็นความสงบสุขตามแผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี
ในช่วงแรกประชาชนก็ชื่นชม
แต่กลับเห็นสิ่งที่สอดแทรกมาแล้วก็พยายามจะเข้าไปตรวจสอบ
เพราะว่ากลัวพญายักษ์ที่สัญญาว่าขอเวลาไม่นานในการแก้ไข
แต่ที่สุดแล้วก็ต้องเจอกับอุปสรรคแล้วก็ความไร้สถิตภาพ

และท้ายที่สุดคงหนีไม่พ้นความวุ่นวายเหมือนกับในอดีต
หากจะมีผู้ออกมา แสดงพลังหรือว่าเมื่อปล่อยไปถึงการเลือกตั้ง
แต่ก็ยังมีผู้ที่ยังคงแทรกซึมเข้ามาบริหารบ้านเมืองอยู่

ทีนี้มาดูของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะคะ
ก็เป็นการเสียดสีสังคมค่ะสามขบวนคุณผู้ชมค่ะ
ก็เรื่องของการศึกษาเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้เปิดกว้างให้เด็กได้แสดงความคิดเห็น
ตอบโจทย์การพัฒนาบุคคลให้ทัดเทียมนานาประเทศ
แต่ไฮไลท์อยู่ที่ป้ายข้อความค่ะ
ก็เป็นพาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
ก็นำมาเป็นสีสันนะคะก็ระบุว่า
ห้ามล้อนาฬิกาเข้มบอลประเพณีทำหุ่นคล้ายผู้นำไม่ได้
นิสิตโวยโดนเซ็นเซอร์ก็คือเหมือนพาดหัวข่าวอะค่ะ
ก็เอาคำนี้แหละมาเป็นไฮไลท์มาเป็นสีสันภายในงานนี้นะคะ
ตอนที่มีข่าวมาก่อนหน้าที่จะจัดงานนะฮะ

ไม่ได้ห้ามค่ะก็ตรวจดูความเรียบร้อยตามปกติเขาบอกแบบนี้

อีกอย่างหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้ครับ
นั่นก็คือการแปลอักษร บนสแตนของสองสถาบันนะครับ
เขาก็จะตอบโต้กันไปมานะ ค่ะ
คือพอฝั่งหนึ่งขึ้นอย่างหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะขึ้นอย่างหนึ่งคือเรียกว่า

นี่ตอนฟุตบอลนำธรรมศาสตร์นำ
ธรรมศาสตร์เขาบอกยิงยิงให้เด็กมันดูยิงให้เด็กมันดู
เพราะว่าจุฬาบอกว่าอ่อนให้

แรงงงแรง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

เออ

ชัดได้เห็นชัด ปูหายก็มี ครับ ครับ
ทางประธานกลุ่มอิสระล้อการเมืองของธรรมศาสตร์นะครับ
บอกว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
ที่ได้แสดงถึงบรรยากาศการแสดงความเห็นในอนาคตนะฮะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในปีนี้จากในงาน
ลื่นไปได้ด้วยดีก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็
ผมเชื่อว่าจากที่ให้สัมภาษณ์ไปก่อนก่อนว่า
เรื่องแรกที่ผู้มีอำนาจควรจะรับได้ก็คือรับฟังวิธีการเสนอปัญหาหลายรูปแบบ
ผมว่าวันนี้ท่านก็โอเคแล้วนะครับผมว่ายอมรับในการมุมมองของนักศึกษานะครับ
ก็เป็นไปตามที่ก่อนหน้านี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
ผู้บัญชาการทหารบกและเลขาธิการคอสชยืนยันนะครับว่า
ทหารไม่ได้เคยห้าม นักศึกษาเรื่องการทำขบวนพาเหรดหรือว่าแปลอักษรหรือว่าทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ
เพราะว่ารู้ดีว่าเป็นประเพณีที่ทำกันมาทุกปีแล้วก็เป็นการสะท้อนประเด็นทางการเมืองและสังคมนะฮะ ค่ะ